โอ้โหอันนี้ก็แบบระทึกแล้วก็หวาดเสียวไม่แพ้กันเลย

คุณผู้ชมไปดูเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปพร้อมกัน ครับ
พ่วงคันนี้นะคะวิ่งเลนขวาสุดนะ
ความเร็วก็เร็วประมาณนึงแหละจริง
นี่แล้วจังหวะนี้เหยียบเบรกปุ๊บหักจากขวาสุดไปซ้ายสุด

โอ้โหแล้วหมุนอย่างนี้เลย

รถเขาเสียหลักนะเนี่ย
แล้วรถใหญ่แบบนี้เวลาเบรกกระทันหันรถมันจะสะบัด
มันต้องใช้จังหวะหน่วงกว่าที่รถจะหยุดได้แล้วเนี่ย
พอเบรกปุ๊บหักซ้ายปั๊บ

ถ้าเขาไม่คืนพวงมาลัยมันก็จะสะบัดไปชนใช่ไหม
เขาก็รีบหักขวากลับมาใหม่อีกรอบนึง
จนรถเนี่ยแบบเหมือนงูแบบหันหัวกลับมาแล้วชนตัวตัวเองอะคุณเห็นไหม

คือมีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น
มาหลากหลายนะคะส่วนหนึ่งเขาบอกว่า
หูใจพี่สุดจริงเลย

มีสติดีมากคาดว่า

พ่วงอะมาเร็ว แล้วก็เลยเหมือนแบบเบรกกระทันหันจนทำให้แบบมันเอี๊ยดจนควันคลุ้งแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ต้องรีบหักออกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเบรกเนี่ยโมเมนตัมมันเยอะ

เพื่อป้องกันไม่ให้ชนรถคันหน้าก็เลยต้องหักซ้ายและหักขวา

แต่คุณผู้ชมบางส่วนเนี่ยนอกจากจะชื่นชมว่ามีสติดีมากอีก
ส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าก็มันเป็นอย่างนี้
พี่ขับเร็วทำไมรถพี่ใหญ่
อีกอย่างหนึ่งเลนของพี่ไม่ใช่ขวาสุด
เลนของพี่อยู่ซ้ายสุด

คุณต้องทิ้งระยะห่างระหว่างรถคันหน้าอย่างน้อย

ครับแต่อันนี้มันค่อนข้างใกล้แล้วคิดว่าข้างหน้าเนี่ยคงชะลอเพราะว่ารถเยอะเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยต้องแบบเบรกซะแบบเบรกตัวโก่งอะเบรกเอี๊ยดเลยอะ
แล้วก็เนี่ยหักไปหักมาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ

อันนี้เหรอคะเป็นถนนเส้น

ผมดูว่าคุ้นใกล้แถวดอนเมืองไหม

เพราะว่าตรงนี้คุณคือถ้ามาจากรังสิตนะ
รถมันยังวิ่งได้มาเรื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่พอจะถึงดอนเมืองเนี่ย

ถ้าคันไหนไม่คุ้นชินเส้นทางนะแทบชะลอกันไม่ทันเหมือนกัน
ผมวิ่งเส้นนี้บ่อยนะคุณผู้ชมนะตอนแรกเราใช้ความเร็วได้นะ
พอไปมาใกล้ถึงดอนเมืองปุ๊บรถเขาเริ่มชะลอกันแล้ว
แตะเบรกกันทุกคันใช่ไหมคะ แล้วคันนี้ก็เอาไม่อยู่
ตอนแรกผมนึกว่าดูหนังทรานฟอร์เมอร์นึกว่าเขาจะแปลงร่าง
ว่าจะแปลงอันนี้เหมือนมากนะเหมือนหักกลับมาแล้วใกล้แปลงร่างแล้ว
คือเคราะห์ดีแหละที่มันไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแต่ก็อยากจะฝากกันไว้นะคะ
อย่าใช้ความเร็วเยอะแล้วก็รถใหญ่